เหตุสลดใจที่เกิดขึ้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
มีชายหนุ่มคนหนึ่งครับแค้นใจค่ะแอบเห็นแฟนสาวเนี่ย
ไลน์คุยกับผู้ชายบ่อยแล้วล่าสุดปรากฏว่า
สองวันที่ผ่านมาจู่ผู้หญิงก็บอกเลิกนี่ไงเป็นการยืนยันเลยว่า
ที่ฉันสงสัยก่อนหน้านี้ว่าคุณแอบมีผู้ชายคนอื่นมันจริง

ดื่มเหล้าเลยค่ะคุณผู้ชมย้อมใจสุดท้ายแล้ว
กมีดปลายแหลมไปง้อแฟนถึงห้องเช่าง้อไม่สำเร็จค่ะ
ใช้มีดที่พกไปแล้วค่ะจ้วงแทงแฟนสาวไส้ทะลักออกมาเลยเนี่ยนะคะ
ส่วนนี้เป็นภาพที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณหน้าห้องเช่า
ซอยบุญสัมพันธ์แปดตะบลน้องปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
คนที่ถูกแทงก็คือนางสาววาสนาอยู่แช่มอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
นอนร้องขอความช่วยเหลืออดโอยค่ะ
อยู่ภายในบ้านพักเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยแล้วค่ะ
เร่งช่วยเหลือก่อนนำตัวเธอไปส่งที่โรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุก็คือแฟนนุ่ม
นายธนวัฒน์เมืองวงอายุสี่สิบเก้าปีคนก่อเหตุ
แทงเอง ยืนรอมอบตัวเอง นักเลงพอไม่หนีไป ไหนนะ คะ อืม อา อา ค่ะ
ไม่หลบหนีค่ะนั่งสูบบุรี
รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าห้องเช่า

พร้อมกับยอมรับสารภาพนะคะว่าเขานี่แหละเป็นคนแทงแฟนสาว
เพราะอะไรเพราะว่าโมโหไงที่ถูกแฟนสาวบอกเลิก
นายธนวัฒน์คนก่อเหตุเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้สังเกตมาสักระยะหนึ่งแล้วว่าแฟนสาวมีพฤติกรรมแบบแปลก
มักจะชอบแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นผ่านไลน์ผ่านเฟซบุ๊ก
จนกระทั่งเมื่อสองวันก่อนหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
แฟนสาวจู่ก็มาบอกเลิกค่ะหลังจากนั้นดื่มดื่มเหล้าย้อมใจ
จนกระทั่งเมาได้ที่พกมีดปลายแหลมเข้ามาง้อแฟนที่ห้องเช่า
ห้องเช่าเนี่ยเป็นของเพื่อนรุ่นน้องของแฟนที่แฟนสาวเนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วยชั่วคราว
ง้อแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะเพราะแฟนสาวเนี่ยปฏิเสธ
ตัดสินใจใช้มีดที่พกมาด้วยแทงเข้าไปที่ท้องแฟนสาว
จนกระทั่งแฟนสาวของเธอล้มลงไปกองกับพื้นหลังจากนั้นก็รีบตัวเจ้าตัวนั่นแหละค่ะ
โทรศัพท์ให้กู้ภัยมาช่วยเหลือส่วนมีดของกลางทิ้งไว้บนพื้นบริเวณป่าย่า
ตรงลานตรงข้ามหอพักเบื้องต้นตำรวจก็มีการควบคุมตัว
คนก่อเหตุก็คือนายธนวัฒน์ไปที่โรงพักน้องปลืออำเภอบังละมุง
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนนางสาววาสนาคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ตอนนี้อาการสาหัสอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับนายธนวัฒน์คนก่อเหตุต่อไปนะคะ